จะเป็นทีมที่เจ็ดนะครับจะแซงทีมเอเชียนะครับ
นั้นไทยยอมไม่ได้นะครับ เอาละครับนักเตะ

จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงชาตินะครับ
ชิง ก่อนที่จะเป่าเริ่มเกม เริ่มแล้วครับฟุตบอลชิงถ้วยประธานคิง

ทีเด็ดเลยนะครับ จากริมเส้นนะครับเปิดเข้ามาแล้วโอ้โหหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะครับ
คนนี้ อาดัมเนเมธขึ้นมงคนเดียวเลยครับ ดีที่กดไม่ลงครับ โอ้
เปิดอย่างแม่นเลยครับตรงนี้ ปีดบอลจังหวะนี้ครับ
หนีฟิลิปวอลเลอร์ไปแล้วด้วยครับจังหวะเหลี่ยมของฟิลิปวอลเลอร์ยังสกัดไม่อยู่ถึงเส้นหลังผ่านยิงปูหนึ่งศูนย์เลยครับจังหวะนี้ของสโลวาเกียโดยออนเดรสดูด้าครับ โอ้โหเพียงจังหวะที่สองของเกมนะครับกลายเป็นประตูขึ้นนำของสโลวาเกียแล้วนะครับ โอ้ ต้องบอกว่าสุดๆจริงครับจังหวะของโรเบิร์ตมาร์กนะครับ
ที่ตะลุยมาทางขวาเมื่อสักครู่นี้เอาไม่อยู่จริงครับเบนเบลเลอร์ โอ้ แข็งแกร่งแล้วก็มีความเร็วครับ ครับเผลอนิดเดียวนะครับจังหวะลุยมาแล้วโอ้โหนี่ครับขืนจนได้ดี ข้างในนี่มีสองคนครับ
มาจุดนั้นพบแล้ววิ่งเข้ามา แปหน้าเท้าเข้าไปเลยครับ
แตะเข้าไปง่ายๆเลยนะครับ เนสบูด้านะครับ
เอาไม่อยู่จริงครับดึงแล้ว ชนแล้วก็เอาไม่อยู่
แล้วเหมือนบอลจะเกือบออกแล้วนะครับเกือกชัยแต่ว่า
ของเราอยู่สามคนที่บังออนเดสดูด้าอยู่เขาจ่ายเข้ามา
ฝากจักรพันธ์จักรพันธ์แปะให้กับชนาทิพย์เปลี่ยนเร็วจังหวะนี้
โหเปลี่ยนสปีดบอลแล้วธีรศิลป์ไปแล้วนะครับแต่ว่า
จังหวะนี้แม่มันไม่พอดีกันครับ ไอเดียดีแล้วนะครับ
ชนาทิพย์ แต่จังหวะให้จังหวะนี้นี่น้ำหนัก
มันล้นไปนิดนึงครับดูครับไม่จับเลย
แล้วโอ้โหมากันตามช่องเลยครับ

เจอโรเบิร์ตมาซานดีเลยอยู่จ่ายช่องนี้สวยธิติพันธ์
ผ่านเข้ามาชาทิพย์ครับชาทิพย์ให้ต่อเชียร์สีตู้ไม่ได้
ธีรทรบุญมาทัน ธีรทรเลือกเข้าไปจังหวะนี้เข้ามือ
ยังไงครับดึงจังหวะรอ จ่ายมาหน้าโอกโลกธีรทรจะเบิ้ลไป
เสาสองไม่ได้ธิติพันธ์ของเข้ามาตัดเข้าในแล้วเลือกยิงโอ้
ได้ครับจังหวะนี้ธีรพัฒน์ม่วงจันทร์ครับ โอ้โซโล่เดี่ยวมาเองเลยครับ
ฐิพันธ์พ่วงจันทร์โอกาสที่น่าจะได้แบบสุดๆเลยครับของไทย
ดูครับจังหวะนี้คล้องมาตามจังหวะเลยครับแล้วแตะเข้าขวาข้างถนัดแล้วกดเลยครับ
โอ้ต่ำกว่านี้อีกนิดนึง ตีเสมอได้แน่ครับตรงนี้โอ้โห โอ้จังหวะธิติพันธ์กล้าเล่นมากครับจังหวะนี้
อาซิดาแทงช่องนี้หลุดเข้าและยิง สองศูนย์ เลยครับโอ้โห
ลูกแรกจากเขาแอซิสนะครับลูกนี้ วิ่ง ลายมาตรงนี้ยิงหายเลยครับ
นี่ครับโอ้โหให้ตัดหลังมา
รู้กันเป็นอย่างดีเลยครับสองคนนี้

เต็มๆเลยครับ ของแนวรับของสโลวาเกีย โอ้โหถือว่าเป็นประตู จุดประกายความฝันที่จะกลับมาให้ได้เลยครับของไทย
เดี๋ยวดูครับ โอ้จังหวะ
จ่ายมาเข้าทางธีรศิลป์แล้วจักรพันธ์วิ่งเข้ามายิง

โอ้รับไปเต็มๆเลยครับมิเชลซูล่านะครับ
ผู้รักษาประตูมือสองของสโลวาเกีย
โอ้โหไม่น่าเล่นนะครับจังหวะนี้

ครับถ้าอย่างนี้ ขึ้นมาฝากที่มงคล
สกายบอลตก คนถึงบอลก่อนมง

ยังบังเหลี่ยมไม่มิดเลยครับ จังหวะแรกเนี่ย
ลูกนี้โอ้เหมือนจะไม่โดนนะครับเหมือนจะยิงออกไปเอง พลาดของสโลวาเกียแล้ว